ครอบครัวของเจนจิมราพลอยองุ่นศรี
นักศึกษาแพทย์ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
เข้าแจ้งความกับตำรวจสนพญาไทย
ว่าเธอหายตัวไปอย่างปริศนาพร้อมกับรถยนต์
ผู้ต้องสงสัยที่ครอบครัวปักใจคือเสริมสาครราช
เนื่องจากเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับเจนจิรา
และระยะหลังมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งจากความหึงหวง
และเจนจิลาไม่เคยมีเรื่องขัดแย้งกับใครมาก่อน
เสริมถูกนำตัวมาสอบสวนเขายืนยันไม่มีส่วน
เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของเจนจิมรา
ตำรวจยังไม่มีหลักฐานวันนั้นเสริมถูกปล่อยตัว
แต่จากการตรวจค้นรถยนต์ของเสริม
มีร่องรอยเพิ่งผ่านการทำความสะอาดบริเวณกระโปรงท้าย
ชุดสืบสวนหาบ่อแสจนทราบว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม

ขอล้างรถยนต์นานนับชั่วโมง
เน้นที่กระโปรงท้ายเป็นพิเศษ

นำสิ่งของบางอย่างไปเผาท่าทางมีพิรุษ

เสริมเก็บตัวเงียบอยู่ภายในห้องพัก
และมักไปหาพ่อแม่ของเจนจิรา
เพื่อสอบถามถึงความคืบหน้าของคดี

ตำรวจสอบปากคำเสริมอีกครั้ง
โดยครั้งนี้นำเข้าเครื่องจับเท็จ
เสริมแสดงอาการพิรุษอย่างชัดเจน
ในที่สุดเขาสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือฆ่าแฟนสาว
โดยวันเกิดเหตุถูกเจนจิราบอกเลิก
โมโหบีบคอจนขาดใจตายภายในรถยนต์
จากนั้นไปเปิดห้องพักโรงแรมม่านรูด
ลงมือชำแหละศพแล้วทิ้งชิ้นส่วนในชักโครก
ก่อนนำรถยนต์ของผู้ตายไปจอดทิ้งไว้
นำรถยนต์ของตัวเองไปล้างและเผาของใช้ของเจนจิรา
ตำรวจค้นหาหลักฐานตามคำให้การของเสริม
ส่วนใหญ่พบตามคำให้การโดยเฉพาะคราบเลือดในรถยนต์และเส้นผม
แต่ไม่พบหลักฐานที่โรงแรมม่านรูด
เสริมถูกเค้นสอบอีกครั้งจนยอมสารภาพว่า
ก่อนเกิดเหตุได้ชวนแฟนสาวไปติววิชามเรียนที่ห้องพัก
ก่อนจะมีปากเสียงกันเรื่องผู้ชายคนใหม่ของเจนจิบรา
ระหว่างทะเลาะกันเจนจิราเดินเข้าไปในห้องน้ำ
เมื่อกลับออกมาถูกเสริมใช้ปืนขนาดจุดสามแปด
ยิงเข้าที่ขมับซ้ายทะลุขวาเสียชีวิตทันที

นำชิ้นเนื้อบางส่วนทิ้งลงชักโครก
ที่เหลือนำใส่ถุงดำไปทิ้งบ่อเกลอะ
ส่วนกระดูกนำไปทิ้งที่สะพานข้ามแม่น้ำบางประกง

คดีนี้สารชั้นต้นพิพากษาประหารชีวิต
จำเลยให้การเป็นประโยชน์ลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต
ส่วนสารอุทธรณ์และสารดีกาพิพากษายืนจำคุกตลอดชีวิต
ระหว่างนั้นได้รับพระราชทานอภัยโทษหลายครั้ง
เสริมพ้นโทษในเดือนธันวาคม สองพัน
รวมระยะเวลาถูกจองจำ สิบสาม ปี เก้า เดือน
เขาได้เปลี่ยนชื่อนามสกุลและเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง